เขาโพสต์แบบตัดเพาะน้อยใจนะคะ
บอกว่ากลายเป็นคนเลวทุกครั้งที่ไม่มีเวลาให้

พร้อมกับแคปชั่นย้ำว่าบางครั้งก็เหนื่อยไป
ซึ่งก็มีทั้งขาเมาส์ขาเผือกนะคะต่าง

ว่าสถานะของเจ้าตัวกับแฟนสาวนอกวงการ
กำลังสั่นคลอนอยู่หรือเปล่า
ซึ่งก็มีแฟนคลับและเพื่อนนักแสดงตลก
ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก

ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วก็ผู้กำกับชื่อดังอย่างพี่พศ
งานนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยจะจริงหรือมั่วก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเคลียร์กันเอา เอง นะ ใช่ ใช่จริงๆพี่พจน์ อานนท์นี่คอมเมนต์ยาวมากเลยนะอยาก เห็นโก๊ะคนเดิมที่เสียงแปลนๆแหลมๆ อืมตอน นี้ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังมีปัญหาความร่าเริงก็อาจจะหายไป นะ ค่ะ